เหตุเพลิงไหม้ช่วงตีสองของวันนี้นะคะ
จุดที่เกิดเพลิงไหม้เป็นคอกแพะ
ก็มีแพะที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกแพะเนี่ยค่ะ
ถูกไฟคลอกตายเป็นร้อยตัวเลยนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างหาสาเหตุว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่มูลค่าความเสียหายเนี่ยครึ่งล้านได้ค่ะ

ตีสองวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมน้ำนะคะ
เพื่อไปฉีดน้ำสกัดเพลิงไหม้
คอกแพะอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ไฟไหม้แบบลุกลามเร็วมากคุณผู้ชม

ส่งเสียงร้องด้วยความตกใจพยายามหนีตาย

ตายเกลื่อนเลยในคอกอะค่ะ
โอ้โหต้องใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ

พอไปตรวจสอบเนี่ยก็มีซากแพะนะที่เป็นพ่อพันธุ์
แม่พันธุ์ลูกแพะถูกไฟคลอกตายเป็นร้อย

นายองค์อาจอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของคอกแพ้ตรงนี้ค่ะ
บอกว่าตอนสี่ทุ่มเดินออกมาตรวจคอก
ก่อกองไฟไล่ยุง
คือแต่เขาบอกว่าพอเสร็จแล้วเขาดับนะ
เขาดับกองไฟเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ว่าดับสนิทไหมนะ

เขาก็ไปนอนไปนอนแถวข้อควายห่างกันสามกิโล
หลานโทรมาบอกว่าไฟไหม้คอกแพ้
มันก็เลยลามเร็วเอาแพ้ออกมาแทบไม่ทัน
แพะที่เลี้ยงไว้ตายไปหนึ่งร้อยหนึ่งตัว
รอดตายมาได้แค่เก้าตัวคุณผู้ชมค่ะ
ก็อย่างที่บอกสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
ที่จุดไฟไล่ยุงเนี่ยมันดับไม่สนิทหรือเปล่า
แล้วมันก็ลามไปติดฟางในคอกหรือเปล่า
หรือไฟฟ้ารัดวงจรนะคะค่าเสียหายอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาท
ทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุค่ะไปเจอพ่อกับแม่ของเจ้าของคอกแพะ
กำลังให้รถแบ็คโฮขุดหลุมฝังกลบซากแพะที่ถูกไฟคลอก
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์มาตรวจสอบบันทึกปากคำเจ้าของและช่วยเหลือเยียวยาค่ะ
แพ้ที่รอดตายเก้าตัวเนี่ยมันยังตกใจมากบางตัวก็มีแผลถูกไฟคลอก
ไฟลวกแผลผู้พองนะคะก็แยกไว้แพะที่มันเจ็บเนี่ย
ก็ดูอาการรักษาฉีดยาลดอาการเจ็บปวด พ่อกับแม่เจ้าของคอกแพะบอกว่า
ลูกชายยังอยู่ในบ้านทำใจไม่ได้ค่ะลูกชายทำใจไม่ได้เลย
ดูแพ้ทุกตัวอย่างดีตั้งแต่มันคลอดจนโตจำชื่อได้หมดทุกตัว
รวมถึงลูกแพะที่เพิ่งแรกเกิดนะคะตำรวจ
สพพเนียดผู้นำท้องถิ่นสาธารณสุขตำบลก็มาดูมาให้กำลังใจนะคะ
อย่างที่บอกว่ามูลค่าความเสียหายก็เนี่ยครึ่งล้านได้อะค่ะ
อ๋อแล้วคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรไฟฟ้าแล้ว
วงจรหรือไอ้ไฟมันลาม ไฟเนี่ย ใช้อยู่ในบ้าน
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ยังไม่ได้ลงพื้นที่ไปสรุปสาเหตุนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกคาดไว้สองอย่าง
ไฟฟ้ารัดวงจรหรือดับไฟที่จุดไล่ยุงไล่แมลงแบบไม่สนิท
มันก็เลยลามไปเดี๋ยวอยู่ระหว่างตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
แต่เจ้าของเศร้าเลยทำใจไม่ได้ไม่กล้าออกมาดู
มันไม่ใช่แค่เงินด้วยไงฮะมันคือความผูกพันด้วยนะครับ